คุณผู้ชมคะเวลาที่เราเห็นว่ากู้ภัยจะไปไล่คนที่โดนผีเข้า
หมอผีเนี่ยเขาไม่ใช่กู้ภัยสิหมอผี
ว่าหมอผีเนี่ยเขาจะมีอาวุธอะไรบ้างอะมีมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ข้าวสารเสก น้ำมนต์ สายสิญจน์ ข้าวสารเสก น้ำมนต์เอาเอาหวายมา อาสายสิญจน์
แต่คราวนี้พอเป็นกู้ภัยกู้ภัยจำเป็นจะต้องไล่ผี
อุปกรณ์อะไรที่มันคว้าได้ก็คว้ามาออกไม่ออกออกไม่ออกเดี๋ยวหวดเลย

เดี๋ยวใช้อะไรไล่กู้ภัยจะมีอะไร

ที่เห็นอยู่กู้ภัยมีอะไรคุณผู้ชมผ้าดิบผ้าดิบที่มาห่อศพเนี่ยแหละ
โอ้โห แล้วก็เอามาม้วนม้วนม้วนเอาไว้ใช่ไหมถือไว้ใช่ไหมออกไม่ออกออกไม่ออกไม่ได้เดี๋ยวกูหวดนะ
อย่างนี้เลยอะ เออ นี่บอกให้ออก ข้างหลังกู้ภัยปราบผีเฮี้ยน ฟาดผ้าขาวสะดุ้งโหยงนี่ถ้าสายตาไม่ไกล ค่ะ
จริงอ่านไม่ได้นะ เราสองคนสายตาสั้นต้องให้คนสายตายาวอย่างพี่เบิร์ตอ่าน
เรียกว่าสายตายาวไกล ยาวไกลยังดี แต่ผ้าดิบนี่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม อ่าโอ้ดอมพูด เออเองพูด
ยังคือผ้าดิบคือกู้ภัยต้องมีอยู่แล้วเอาไว้ห่อศพคุณผู้ชมแล้วก็เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ
แหมพอถึงคราวที่ต้องเป็นหมอผีจำเป็นกู้ภัยก็รับบทบาทรับหน้าที่
แบบเหมือนโดนผีเข้าอะเจ็บปวดร้องอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ในห้องเช่าที่
ญาติก็คอยจับไว้เห็นไหมจับไม่ให้เธอดิ้นไปดิ้นมาค่ะ
กู้ภัยก็ต้องเป็นหมอผีจำเป็นเอากำผ้าดิบค่ะ
แล้วก็เอามาถามเนี่ยแหละว่าจะออกไหมฟาดลงไปที่พื้น
ตัวนางสาวไหมร้องยังไม่หยุดเลยนะ
ต้องช่วยกันจับตัวขึ้นรถกู้ภัยแล้วเอาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ทางอาสากู้ภัยปลวกแดงเนี่ยนะเขาบอกว่าจังหวะที่ผมเอาผ้าขาวกำลังฟาดลง
กำลังหวดลงพื้นเนี่ยนะผมว่าเขาเขาไม่ได้มีผีเข้าหรอก
เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่ฟาดมีจังหวะแบบสะดุ้งไงเหมือนกับสะดุ้งแบบตกใจอะ

นี่ไงพี่ตอนแรกพอฟาดไปแล้วสะดุ้งใช่ไหมเฮ้ยลองอีกสองที
พอฟาดไปอีกสองทีเอาสะดุ้งเหมือนกันมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ผีสิงแล้วแหละ
สุขภาพใจเขาบอกว่าสรุปแล้วตัวนางสาวไหมเครียด
เครียดเพราะว่าเพิ่งจะตกงานมา